พาคุณผู้ชมไปดูผลงานวิจัยของสามสถาบันที่เขาร่วมวิจัย
รถเข็นไฟฟ้าขึ้นบันไดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย
ในการขึ้นทางลาดชันแล้วก็ขึ้นบันได
นี่เป็นฝีมือคนไทยและราคาถูกกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับ

ดูเอาไว้กันนะฮะโดยพันเอกนายแพทย์อารมณ์ขุนภาษีผู้มนวยการ
กองเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
สาธิตการใช้งามรถเข็นไฟฟ้าขึ้นบันไดเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในที่ลาดชัน
หลังช่วยกันคิดค้นร่วมกับนางสาวเบนจลักษณ์เมือง
มีศรีคณะบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์
แล้วก็นายเดชฤทธิมณีธรรม หัวหน้าสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิก
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
โดยพันเอกนายแพทย์อารมณ์บอกว่าผลงานชิ้นนี้ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องออกแรงมาก
แล้วก็มีผู้ดูแลเพียงคนเดียวนะครับ
เหมาะสำหรับผู้ป่วยหลายประเภท
ทั้ง ผู้ป่วยหลายประเภทนะครับที่ต้องนำไปใช้ทั้งหลอดเลือดสมอง
บาดเจ็บทางสมองบาดเจ็บไขสันหลังทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
รวมทั้งผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความผิดปกติทางร่างกาย

รถเข็นไฟฟ้าขึ้นบันไดนี้สามารถพัฒนาจนถึงรุ่นปัจจุบัน
ประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือตัวรถเข็น ชุดคานจับยึด
แล้วก็รสตีนตะขาบด้วยนะครับ

แล้วก็สายพันธุ์เป็นแบบเหล็กยึดติดกับยางเพื่อให้ยึดเกาะบันได
มีแบตเตอรี่ สอง ชุดขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อแบบอนุกรมนะครับ

คุณเอียงอะไรอย่างนี้ก็ปลอดภัยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าแบตเตอรี่หมดสามารถกดสวิตช์

สำหรับน้ำหนักที่รับได้คือประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม

แต่ถูกกว่าต่างประเทศซึ่งต่างประเทศขายหนึ่งแสนบาท
เอาล่ะใครสนใจหรือว่าโรงพยาบาลไหนสนใจ

ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ธัญบุรีนะครับท่านสามารถสอบถามได้เลย
ฝีมือคนไทยเขาพร้อมที่จะให้นำไปเผยแพร่

คนไทยนี่เก่งจริง ๆ คิด ได้จะได้ช่วยคนไทยด้วยกันเอง ใช่ฮะ